สวัสดีคุณคุปตนันนะครับ สวัสดีทั้งสองท่านนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วย
เมื่อสักครู่นี้เห็นภาพที่ญี่ปุ่นโอ้โหค่อนข้างหนักเลยทีเดียว นี่ก็ถือว่าเป็นผลพวงของพายุนันมาดอที่เคลื่อนตัวเข้านะครับอย่างที่ได้เน้นย้ำไปนะครับใครอยู่ญี่ปุ่นตอนนี้อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับวันอังคารวัน หนักฮะ
จากนี้เป็นต้นไปก็จะเข้าสู่ช่วงของฤดูพายุแล้วนะครับ
เป็นพายุที่จะมาจากบริเวณฝั่งฟิลิปปินส์
เข้ามาบริเวณฝั่งตะวันตะวันตกแล้วนะครับ

จะมาในช่วงปลายเดือนตุลาพฤศจิกาแบบนี้
ธันวาก็จะเริ่มเข้าบริเวณพื้นที่ภาคใต้แล้ว

ก็ช่วงนี้อาจจะต้องติดตามข่าวสารสักหน่อยหนึ่งนะครับ
ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวแถบภูมิภาคเพื่อนบ้านของเรา

แต่ว่าเช้านี้เดี๋ยวพาไปไกลหน่อยหนึ่งนะครับ

ท่านรู้จักสามเหลี่ยมเมอร์วิวด้าไหมฮะ?

เหลี่ยมเมอร์วิวด้าเนี่ยนะครับถือว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะมีเรื่องราวเกิดขึ้นหลายอย่าง
มีเรือผ่านไปเรือหายเครื่องบินหาย

เขาบอกว่าตอนนี้บริเวณสามเหลี่ยมเมอร์วิด้าอยู่ดีมีเกาะโผล่ขึ้นมา

มีเกาะโผล่ขึ้นมาเลยรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ
ซึ่งภาพนี้เนี่ยนะครับเผยให้เห็นลักษณะของนี่เป็นลักษณะของหาดทรายโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ
มีลักษณะคล้ายกับพระจันทร์เซี่ยวความยาวประมาณหนึ่งไมค์กว้างประมาณสี่ร้อยฟุต
ขึ้นมาในช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับซึ่งเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายน
เพราะว่าบนหาดเต็มไปด้วยเปลือกหอยจำนวนมากนะครับ
ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยก็เป็นที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปดูเพราะว่าเกิดขึ้นบริเวณเมอร์วิด้า
แต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยนะครับหลายคนเขาก็เตือนกันว่าถ้าหากไปดูอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ
ว่าเป็นเกาะที่เกิดขึ้นมาใหม่ยังไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่บนเกาะนั้นบ้างนะครับ
เขาบอกว่าเกาะแห่งนี้เป็นบริเวณที่มีกระแสน้ำค่อนข้างรุนแรง
ถ้าหากลงไปเล่นน้ำอาจจะจมได้นะครับแล้วก็เต็มไปด้วยฝูงปลาฉลามที่อันตรายนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญยังไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าหาดแห่งนี้เนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบโต
สามารถที่จะงอกเงยไปส่วนไหนจุดไหนแล้วก็ที่สำคัญด้วยความที่ขึ้นมาอย่างรวดเร็วมาก
มีโอกาสที่จะจมหายไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน
อย่าเพิ่งไปปลูกสร้างอะไรหรือว่าไปเที่ยวไปพักผ่อนไปกางเต็นต์ไปอยู่ค้างคืน
ถ้าไปชมแบบเดินเล่นเนี่ยอาจจะไปได้
แต่ไม่แน่มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ไงนะ
เรื่องที่ต้องรอกันต่อไปนะครับรอนักวิทยาศาสตร์เข้าไปตรวจสอบว่า
สรุปว่ามันงอกมาจากส่วนไหนอะไรยังไงต่อไปนะครับ

ตอนนี้สภาพอากาศนะครับยังคงติดตามอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครครับ

เมื่อวานนี้ฝนตกค่อนข้างน้อย
วันนี้เนี่ยโอกาสการเกิดฝนตกเลยค่อนข้างเยอะ ดูเมฆหน่อยสิ
วันนี้ถ้าหากช่วงเวลาในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
หากเราดูภาพถ่ายดาวเทียมตรงนี้เนี่ยนะครับ
สังเกตว่ามีกลุ่มเมฆก่อตัวในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณตอนบนของอันดามัน
กลุ่มเมฆกลุ่มนี้คาดการณ์ว่าในช่วงเย็นวันนี้จะเคลื่อนที่เข้ามาสู่กรุงเทพมหานครของเรานะครับ
ดังนั้นตั้งแต่ช่วงประมาณห้าโมงเป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงสองทุ่มเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีโอกาสเกิดฝนเยอะที่สุดนะครับ
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งเดินทางตามจุดต่างในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ส่วนขณะนี้เองถ้าหากดูจากภาพถ่ายดาวเทียมก็จะพบว่า
จุดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกภายในหนึ่งชั่วโมงนี้ก็ประกอบไปด้วยบริเวณจังหวัดบึงกาฬ
ปราจินบุรีสะแก้วฉะเชิงเซาชนบุรีแล้วก็ยะลานะครับ
ทีนี้เนี่ยนะครับจากฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องหลายวันนะครับ
วันนี้ก็คาดการณ์ว่าจะตกหนักหลายจุดเช่นเดียวกัน
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่ามีจุดไหนบ้างนะครับที่อาจจะต้องเตรียมรับมือฝนที่ตกหนักซึ่งแน่นอนครับ
ฝนที่ตกหนักในวันนี้รวมกับฝนตกที่สะสมมาก่อนหน้านี้เนี่ย
จะเหนียวนำทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติต่างเกิดขึ้นได้นะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำท่วมถนนหนทางต่างนะครับ
เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจุดไหนที่อาจจะต้องระวังกันหน่อย
เดี๋ยวจะเป็นภาพกราฟิกนะครับสีที่อยากที่คุณผู้ชมดูก็คือสีเหลืองนะครับ
สังเกตว่ากินพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ลำปางเชียงใหม่เชียงรายแถวนั้นนะครับแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออกนะครับ
ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณตอนกลางของฝั่งอันดามัน
ใครอยู่บริเวณดังกล่าวนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศนะครับ
ติดตามประกาศเตือนภัยในพื้นที่อย่างต่อเนื่องด้วย
นี่คือในเมืองในของเรานะครับนอกจากในเมืองไทยนอกจากในญี่ปุ่นแล้วนอกจากที่สหรัฐอเมริกาแล้ว